นาฬิกายี่สิบสามนาทีนะคะยังคงอยู่กันสามสาว

เพราะว่ายังมีเรื่องราวในโลกโซเทียลมาเล่าให้ฟังกัน
ใช่ค่ะ เดือนนี้สิงหาคมนะคะ เดือนวันแม่แห่งชาตินะคะ
ใกล้ สิบสอง สิงหาแล้ว มีคลิปคลิปหนึ่งนะตอนนี้ค่ะ
กำลังเป็นไวรัลอยู่บนโลกโซเชียลเลยทีเดียว
อัพไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยยอดวิว สาม ล้านครั้งแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เป็นลูกสาวคนหนึ่งเขาไปแกล้งคุณแม่นะคะ
แต่จะแกล้งอย่างไรอยากให้ชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
เราแบบยอมมีอะไรกับแฟนเนี้ย มันจะรักเรามากขึ้นปะ ไม่
ไม่ได้เกี่ยวกันนี่รักไม่รักไม่ได้เกี่ยวกับว่าเมีย หนูบอกว่าอย่างหนึ่งว่าอย่าโกรธหนูนะ ทำไมอะ เพราะว่าหนูท้องอะ มันไม่ได้ป้องกัน
หนูไม่กลัวมาแล้ว

หนูขอโทษ
ตอนนี้หนูไม่เหลือใครแล้วอะ
หนูไม่กล้าไปโรงเรียนหนูอายเขาอะ

ที่หนูเป็นลูกไม่ดีกับมาไม่ได้
หนูทำให้พ่อผิดหวังหลายเรื่องแล้ว

คุณผู้ชมคะคลิปนี้เนี่ยความยาวจริงๆ
ก็ประมาณสัก ห้าหก นาทีได้นะคะ
ก็ตัดมาให้ดูบางช่วงบางตอน

ให้น้องในคลิปเป็นลูกสาวชื่อว่าเล้ง
แกล้งบอกคุณแม่ว่าหนูท้อง
ซึ่งทันทีที่คุณแม่ได้ยินเนี่ย

ก่อนจะถามว่าไปตรวจที่ไหนมา

แล้วก็สวมกอดเข้าหากันนะคะ
โดยที่น้องเล้งเนี่ยก็แกล้งบอกว่าอยากตาย

เพราะว่าเป็นการแอบถ่ายแคนดิตเอาไว้

แต่พอพูดประโยคนี้ไปคุณแม่ก็

เพื่อผู้ชายคนเดียวเนี่ยจะตายทำไม
ก่อนที่คลิปวิดีโอนี้นะคะจะทิ้งข้อความซึ้งๆเอาไว้
บอกว่าคนที่น่ารำคาญ

ในวันที่ไม่มีใครนะคะ

คุณพ่อก็เดินมาด้วยนะคะ บอกว่า
คุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงนะคะล่าสุดคลิปนี้

ผู้แชร์ออกไปกว่า เก้าหมื่น ครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ

เป็นคลิปที่ตั้งใจทำขึ้นมาโดยนายสุรเสกยุทธิวัฒน์
นี่จังหวะ คุณแม่
คุณแม่กรี๊ด ทุกคนรู้หมดนะคะ
เป็นผู้สร้างสรรค์คลิปโดยก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่า
คลิปวิดีโอนี้เนี่ยทำขึ้นเพื่อพิสูจน์ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจากผู้เป็นแม่
หลังก่อนหน้านี้พบว่าปัญหาของเด็กวัยรุ่นในสังคมปัจจุบันเนี่ย
คือการไม่กล้าพูดคุยปัญหาต่างๆกับพ่อแม่
ก็เลยอยากจะพิสูจน์ค่ะด้วยการทำคลิปวิดีโอชิ้นนี้ขึ้นมา
กระทั่งพบว่าความรักของผู้เป็นแม่เนี่ยไม่มีเงื่อนไขจริงนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้มีการเตรียมกันอย่างน้องเล้ง
ก็คือเป็นเด็กที่แคสติ้งเข้ามาแล้วก็ผ่านนะคะ
แต่ว่าคุณแม่ไม่รู้ตัวเลยว่าถูกตั้งกล้องแอบถ่ายเอาไว้
ทีมงานมีอยู่ประมาณสี่คนค่ะก็เข้าไปจัดเตรียมสถานที่ช่วงกลางวัน
ขณะที่คุณแม่ไปทำงานข้างนอกนะคะ
ก็น้องเล้งเนี่ยเป็นนักแสดงจากทางบ้านที่ส่งประวัติเข้ามาผ่านทางอีเมล

ก็นายสุรเสกบอกกับทีมข่าวว่าเมื่อก่อนเป็นนักออกแบบ

ก็เลยทำวิดีโอที่คิดว่าจะเกิดประโยชน์กับคนดูในชีวิตประจำวันนี้ขึ้นมา
ซึ่งคลิปที่เห็นก็เป็นชิ้นที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อตั้งแฟนเพจมา
โดยหลังจากวันแม่เนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็เตรียมปล่อยอีกหนึ่งคลิปวิดีโอ
นายสุรเสกบอกว่าแค่อยากเป็นเครื่องมือหนึ่ง
ที่ทำให้สังคมดีขึ้นเท่านั้นเองนะคะ

คือเหมือนตอนต้นคลิปจะมีประโยคที่น้องเขาพูดทำนองเหมือนกับว่าแบบ
แม่น่ารำคาญอะขี้บ่นจู้จี้จุกจิกรำคาญมากเลยอะไร
แต่ว่าเนี่ยเราก็มาเป็นคลิปเหตุการณ์เนี่ยที่เหมือนกับมาอำแม่ลองดูว่าแบบ
ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของแม่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ใช่ค่ะก็เป็นมุมมองเนาะสะท้อนเพราะว่าจริงวัยรุ่นนะคะ
ยิ่งนอนเฟื่องเด็กบางครั้งก็ไม่เข้าใจคุณแม่เหมือนกัน
คุณแม่เฟื่องนี่อายุห่างกว่าเฟื่องสี่สิบปีอะไรอย่างนี้ค่ะ

อ๋อเหรอ ใช่ค่ะ ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยบางครั้งคือคุณแม่ก็มีความเข้าใจเราประมาณนึง
ครั้งรู้สึกทำไมคุณแม่ขี้บ่นจังอะไรอย่างนี้
จริงคนเป็นแม่อย่าว่าแต่แม่เลยทั้งแม่ทั้งพ่อนั่นแหละ

ถึงจะรู้ว่าจริงแล้วความเป็นแม่เนี่ยคือความเป็นห่วงไง

เหมือนบางครั้งแบบอุ๊ยคิดแล้วว่าคุณแม่เป็นคนอย่างนี้
ว่าแบบจะต้องขี้บ่นปุ๊บปุ๊บลืมดูเจตนาว่า

เคยได้ยินไปโบสถ์
เขาบอกว่าเวลาฟังคำพูดคนให้ฟังความ อย่าฟังคำ
คืออย่าฟังที่คำพูดแต่ให้ฟังที่ใจความว่า
เขาต้องการจะสื่ออะไรเจตนาที่เขาพูดกับเราคืออะไร
คือพ่อแม่เขาโตมาก่อนเนอะเขารู้ว่า
อะไรที่ทำแล้วเราจะมีความสุขอะไรที่ทำแล้วเราจะปลอดภัย
จริงแต่พอเวลาเราเราเองนะพอเราอายุมากขึ้น
เราเห็นโลกมากขึ้นเราก็จะเข้าใจโลกมากขึ้น
บางทีเราก็มีมุมที่เราไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันก็จะอืม
มันก็เหมือนกันเวลาคุณแม่มองเรา
อย่างบางทีพี่มิ้วกับน้องเฟื่องรอบนึงอย่างนี้
ห่างกันสิบสองปีอย่างนี้ถึงค่ะสิบสองปีพอดีค่ะ
ว้าย หน้าเท่ากันเลยนะคะคุณผู้ชม
คุณแม่ก็จะบอกทำไมคุณพี่มิ้วหน้าเด็ก ห่างกันรอบนึง
ก็จะมีแก๊ปเช่นเวลามีอะไรใหม่ในโทรศัพท์มือถืออย่างนี้มี
ฟีเจอร์ใหม่ๆเฟื่องคืออะไรลูกยังไงนะ อธิบาย หน่อยคุณผู้ชมคะ
สำหรับคุณเข็มมาสอนแล้วโทรศัพท์มือถือคือโทรเข้าโทรออก
เล่นไลน์ลง ไอจีบาย แค่นั้น จริงๆเออ เอ อใช่